ว่าเห็ดจริงแล้วเนี่ยมันทำรายได้ได้ดีมากโดยเฉพาะเห็ดภูตาน
นางฟ้าภูตานคุณเคยได้ยินไหมเพราะว่าชาวบ้านที่นี่เขาเพาะเห็ดนางฟ้าภูตานขายแต่สร้างรายได้เป็นแสนค่ะคุณ
โอ้น่าสนใจขอดูหน่อยขอดูหน่อย อะมาดูใกล้ใกล้หน่อย
เข้ามาที่โรงเรือนเพาะเห็ดกันเลยนะจ๊ะอยู่ที่บ้านเลขที่สองสามเจ็ดหมู่สอง
ตำบลควนโพอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะคะ ตรงนี้เป็นโรงเพาะเห็ดของคุณนาฏลดาขาวคง
เขาใช้ความรู้ต่อยอดจากโครงการเพาะเห็ดของอบตควนโพค่ะนำกำไรจากการทำก้อนเห็ดเนี่ยนะคะ
มาเพาะเห็ดขายเองเลยคุณนาฏระดาเล่าให้ฟังบอกว่าสำหรับเห็ดนางฟ้าภูฏานเนี่ยนะ
เป็นเห็ดที่ดูแลง่ายให้ผลผลิตเร็วสี่เดือนค่ะคุณสามารถขยายโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้านี้ได้
ถึง เก้า โรง ภายในเวลา สี่ เดือน โรงละ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน ก้อนนะคุณ
มีรายได้จากการขายดอกเห็ดนะวันละนะคะ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท โอ้โห
ตีเป็นเดือน หนึ่งแสนบาทค่ะคุณ ไปเพาะเห็ดไหมล่ะ เดือนละเป็นแสน
อยากขายเห็ดอยากขายเห็ด ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่แบบงามมาก
นี่ยังไม่รวมจากการขายก้อนเชื้อเห็ดต่างหากนะที่มีกำลังผลิตเนี่ย
วันละหนึ่งพัน สองร้อย ก้อน ขายก้อนละแปดบาทเอาคุณคูณไปเลย เราขายก่อนโอ้ดี
หนึ่งพันสองร้อยคูณแปด คุณถ้าหากว่านำไปเพาะเพียงห้าวันเนี่ย
ออกดอกเห็ดแล้วนะคะถ้าซื้อ เชื้อเห็ดกับเขา ไปเนี่ยค่ะ เข้า รวงไป ออก ผลไปแล้วก็
ใช้ได้นานถึงห้าเดือนด้วย มันคุ้มนะ จริงๆเราซื้อทีแล้วก็ไปขยายต่อยอดได้ ดีจังเลย เนาะ
ใครสนใจอยากจะทำโรงเรือนเพาะเห็ดหรืออะไรแบบนี้ก็ซื้อก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยจากเขาไปได้เหมือนกัน
สำหรับเทคนิคที่ทำให้เห็ดออกดอกได้ดีคืออะไร
บอกว่าการนำทรายมารองบนพื้นในโรงเรือน
และการติดตั้งสปริงเกอร์พ่นน้ำ เออ
ซึ่งจะทำให้เห็ดเนี่ยได้อุณหภูมิที่พอเหมาะใช่ไหมคะคือเห็ดเนี่ย
โรงเรือนเพราะเห็ดสิ่งสำคัญคือเรื่องของความชื้น
และอุณหภูมินะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยเก็บได้ทั้งช่วงเช้า
ช่วงเที่ยงช่วงเย็นสามเวลาเลยแล้วคุณนาฏดาเนี่ยก็ยังนำดอกเห็ด
แปรรูปคุณนึกออกไหมคือบางทีเห็ดมันเยอะมาก
และถ้าเกิดว่ามันขายไม่หมดจริงหรืออะไรเราก็สามารถนำเห็ด
มาแปรรูปเป็นเห็ดสวรรค์ และเอาไปขายสร้างรายได้ได้ อีกทอดหนึ่ง อะคุณ ตอนแรกแล้วตอน นี้จะมี ตลอด
เขาขายทุกอย่างทุกช่องทางตั้งแต่ก้อนเชื้อเพาะเห็ด
ขายเห็ดนางฟ้าและก็ขายเห็ดนางฟ้าแปรรูป ครบ โอ้ยคำถาม โอ้ เดือนละเป็นแสน
แสนนี่แค่เฉพาะค่าขายเห็ดนะ ไม่รวมก้อนเห็ดไม่รวมผลิตภัณฑ์อื่นๆนะ
เอ้าคุณเขียนใบลาออกแล้วเหรอ คุณจะไปขายเห็ดแล้ว คุณพูดถึงเรื่องเห็ด คุณพูดถึงเรื่องเห็ด ก็ดิฉันเห็น
คุณแบบ แล้วคุณก็บอกว่าผมเขียนใบลาออกเลย ก็คุณบอกว่าได้
ดีนะคุณชนะเขาขายได้เยอะเลย คุณแอบบ่นอะมันเข้าหูดิฉันพอดี อุ้ยทำงาน บ่นเรื่องอะไร